มาอีกแล้วงานเข้าอีกแล้วนะฮะ
จากกรณีช่องส่องผีพิธีกรเขาก็พยายามแจงเรื่องของเงินรับบริจาค
แต่ว่ายังมีการติดอกติดใจเรื่องของประเด็นบิดเบือนประวัติศาสตร์
หรือว่าเวลาอาจารย์เรนนี่จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อะไร

แต่นี่ทั้งอาจารย์เจมส์เขาก็ออกมาบอกแล้วนะ
ว่าจะเอาข้อแนะนำนี้ไปปรับปรุง
อาจารย์เรนนี่ก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้ว
บอกว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
คือยังมีเจตนาดีอยู่อยากให้คนมาร่วมทำบุญกันเยอะ
แต่สิ่งที่พูดไปแล้วเนี่ย
แล้วมันทำให้เหมือนแบบไปกระทบต่อเรื่องของประวัติศาสตร์

มีรายการตอนไหนที่มาทำแถวพื้นที่ของเราบ้าง
มันมีเกี่ยวข้องกับอุทยานประวัติศาสตร์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง
และมีการดูหมินหรือว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงอะไรบ้าง
คราวนี้งานเข้าเพราะว่าคนโคราชเขาบอกว่าเนี่ย
อาจารย์เรนนี่หมินย่าโม
กล่าวหาว่าสามีย่าโมเอาลูกเป็นเมียน้อย
มันบิดเบือนไปจากประวัติศาสตร์เลยนะ
เขาบอกยอมไม่ได้จี้ให้ออกมารับผิดชอบเลยนะฮะ
กรณีรายการช่องส่องผีนะครับ
บันทึกเทปรายการอยู่ที่หน้าอุโบสถเก่า
ของวัดสาลาลอยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
วัดแห่งนี้มีความสำคัญยังไงรู้ไหมคุณ
เป็นวัดที่บรรจุอัฐิของเท้าสุระนาบรีหรือว่าย่าโม
โดยมีตอนหนึ่งของรายการอาจารย์เรนนี่บอกว่า
มีจิตสัมผัส วิญญาณของพระยาประหลัดทองคำ
พระยาประหลัดทองคำท่านนี้เป็นใคร
ท่านเป็นสามีของย่าโมนะครับ

แต่อาจารย์เรนนี่บอกว่า วิญญาณของ พระยาประหลัดทองคำเนี่ย
บอกว่าย่าบุญเหลือซึ่งเป็นภรรยาคนที่สอง
ไม่ใช่เป็นลูกบุญธรรมตามที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์
ส่วนย่าโมเป็นภรรยาคนแรก
ใช่นี่ คุณ เออ ทีนี้ก็ต้องมาเรียงร้อยกันนะว่า ตกลงแล้ว
สายญาติของย่าโมเป็นยังไง

แล้วเป็นช่วงที่อาจารย์เรนนี่คุณเรนนี่บอก

อาจารย์เรนนี่บอกว่าคือทางด้านพญาประหลัดทองคำ
เป็นคนบอกกับเรนเองแล้วยืนอยู่ด้วย
ทีนี้อาจารย์เจมส์ก็เลยถามไหนยืนอยู่ตรงไหน อ่า
เรนนี่บอกว่ายืนอยู่ตรงกระถางทูบนั่น
แล้วกล้องก็แพนไปเหมือนกับแบบใช้กล้อง
เหมือนกับส่องความเคลื่อนไหวของดวงวิญญาณ
มันก็เป็นตัวยุกอะไรนะฮะ

โดยเรนนี่บอกว่าฉันเองมีสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับ
มายืนอยู่ตรงนี้ท่านประหลัดทองคำและย่าโม
รวมทั้งนางสาวบุญเหลือก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย
โดยท่านประหลัดทองคำบอกว่าแม่บุญเหลือเป็นเมียของฉัน
เป็นเมียอีกท่านหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ส่วนย่าโมเป็นเมียหลักแม่บุญเหลือเป็นเมียสอง

และแม่บุญเหลือก็เป็นคนบอกเรนนี่เองค่ะ

คุณย่าบุญเหลือก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ตรงก้านทูบ
แม่บุญเหลืออยู่ด้านหลังประหลัดทองคำ

อย่างที่คุณอริยาบอกแล้วก็จับภาพยึกยือยึกเยออะไรบ้าง
ทีนี้ครับเทปรายการนี้ออกอากาศไปแล้ว
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวโคราชเป็นอย่างมาก
ตำหนิเรื่องของการนำเสนอประวัติศาสตร์
ประธานกลุ่มคนรักย่าโม
คุณสมานทิติพงทัพออกมาเปิดเผย

บอกว่าที่เรนนี่ระบุว่าย่าบุญเหลือเป็นเมียน้อยของภรรยาประหลัดทองคำ
เจ้าเมืองนครราชศรีมาในสมัยนั้น

ขออนุญาตคุณผู้ชมคุณสมานพูดตรง
บอกว่าแค่คิดก็

จันอะไรแล้วนะฮะแค่คิดก็จันอะไรแล้วนะฮะ

และเป็นการทำลายคุณงามความดีของย่าโมและย่าบุญเหลือ
ที่ท่านสร้างวิรกรรมเอาไว้ให้ชาวโคราช
ซึ่งกว่าจะกรอบกู้บ้านเมืองมาได้ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิต
โคราชทุกคนร่วมกันสร้างอนุสรสถานย่าโมขึ้นมา
เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ร่วมกันกรอบกู้บ้านเมือง
คุณเป็นใครมายืนกล่าวหาย่าโมและย่าบุญเหลือ

คุณขี้รถหัวใจของคนโคราช
และคุณกำลังทำลายคุณงามความดีของวีระสตรี
อยู่ดีคุณมาบอกว่าย่าโมย่าบุญเหลือเป็นอย่างนั้นซะงั้น
เลยอยากเรียกร้องให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
และคนที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าทางกลุ่มคนรักย่าโม
จะไม่ยอมความจริง

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่อนุสวรีเท้าสุระนารี
ใช่เพราะว่าเราก็อยากไปสอบถามความคิดเห็นของคนโคราชค่ะ
เพราะว่าพอเมื่อวานมันเป็นข่าวนะนะคนโคราชเองเขาก็เดือดมาก
ไปเจอกับคุณลุงชัยขอเรียกคุณลุงชัยเป็นนามสมมุติละกันค่ะ
คุณลุงชัยเนี่ยนะพื้นเพลเป็นชาวโคราชแท้เลย

ลุงแกก็โอ้โหต่อว่าคุณเรนนี่โอ้พูดจาไร้สาระ
เมืองโคราชเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั้งประเทศเขาเคารพนับถือ
จะมาพูดจาดูถูกดูหมินแบบนี้ไม่ได้ ครับ
แล้วลุงชัยเนี่ยนะถามกลับคุณเรนนี่
ว่าเกิดมาทันประหลัดทองคำเกิดมาทันย่าโมเหรอ
ถึงออกมาพูดลอยแบบนี้ถือว่าลบหลู่มากเลยนะ
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยประชุมหาบรือ
แนวทางการดำเนินการกับเรื่องที่เกิดขึ้น
กับวัฒนธรรมจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่นิติกรฝ่ายกฎหมนกฎหมาย

กระทบต่อความรู้สึกของชาวนครราชศรีมาอย่างมาก
จังหวัดได้ศึกษาข้อกฎหมายเพื่อเอาผิดกับรายการดังกล่าวแล้ว
ต้องเข้าไปคุยกับลูกหลานคุณย่าโม
ซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหายเรื่องนี้โดยตรง
และสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป

ออกมารับผิดชอบถึงการกระทำที่เกิดขึ้น

ข้อมูลมันขัดแย้งต่อประวัติศาสตร์ที่ได้เรียนรู้มา
ดังนั้นถ้าทางรายการมีหลักฐานเกี่ยวกับข้อมูลนี้
ก็ออกมาชี้แจงให้ชัดสินะครับ
ต้องออกมารับผิดชอบไม่ควรแอบอ้างข้อมูลจากจิตสัมผัส
หรือความรู้สึกหรืออ้างว่าวิญญาณกระซิบ
เห็นวิญญาณแล้ววิญญาณมาบอกเองเนี่ย

พี่น้องชาวโคราชรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น

คุณต้องรับผิดชอบความรู้สึกของคนโคราชด้วย
เรื่องนี้นะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะฮะ
นายเทวัลลิปตะพันลบซึ่งดูแลงานด้านวัฒนธรรม

ก็กำชับให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ว่าดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ทำผิดทำถูกก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย

หรือการทำวัตถุมงคลด้วย
ถอนหายใจยาวกันไปนะ ใช่ค่ะ